ต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้
นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องน้ำ
จากจังหวัดนครปฐมจะต้องร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับครอบครัวครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่ง
แสนบาท
คดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท พร้อมไหมครับ ยาย

จ๊ะ คนบ่หูเนาะ

เขาบอกแล้วแต่มูเจ้ามูเจ้าพร้อมหรือยังล่ะเขาบอก

ยายพร้อมนานแล้วเนาะ

ขอเชิญน้องน้ำว้ามาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เรื่องทั้งหมดที่นำมาตั้งเป็นคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง

แล้วเก็บเรื่องทั้งหมดนี้ไว้ให้กับคนในบ้านเรา

ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

โรงเรียนวัดไร่ขิง

ทีมงานบอกว่าน้องน้ำว้าเนี่ยชอบวาดรูปมาก
ภายในบ้านหลังน้อยของหนูเนี่ย
จะมีฝีไม้ลายมือของหนูอยู่เต็มผนังบ้าน
เต็มหลังคาบ้านไปหมดเลยเหรอลูก
วาดเพดานก็วาดเหรอลูก

ไม่ต้องจ้างท่านทาสีแล้ว
ไม่ต้องจ้างเรามีช่างตัวน้อยอยู่ในครอบครัว
ใครเป็นคนสอนหนูในเรื่องของการวาดภาพ
คุณครูแล้วก็หนูก็ฝึกเองด้วย
แล้วหนูก็เลยแบบตกหลุมรักมันชอบมัน

ตกหลุมรักมาชอบการรักวาดภาพไงเรื่องของเรื่องอะ
ตอนนี้การวาดภาพที่ขาดไม่ได้เลย

แล้วสีก็จำเป็นถูกไหมลูก
สีเป็นสิ่งที่จำเป็นแสดงถึงอารมณ์เนอะ
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในวงจรสี สีใดไม่ใช่คู่สี
ตรงข้าม ตัวเลือกที่หนึ่ง
สีส้มเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สอง สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สามสีม่วงแดงตรงข้ามกับสีเขียวเหลือง
และตัวเลือกที่สี่สีส้มเหลืองตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน
ที่โรงเรียนก็สอนแบบ
ที่จะเป็นแบบสีอะไรเป็นสีตรงข้าม
เขาก็จะสอนผ้าแบบแผนผัง
ถ้าพร้อมแล้วน้องน้ำว้าเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เลือกตัวเลือกที่สองสีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงินครับ
น้ำว้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่น้อยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่น้อยขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่อง วัดไร่ขิง
โรงเรียนวัดไร่ขิง

ไม่รู้เหมือนกันนะลูกสาวเลือกให้แล้วนะ

เชิญแม่น้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เวลาที่ทำบุญทำอะไรกันก็จะไปวัดไร่ขิงนี่ไหม

จัดขึ้นทุกปีเลยก็คืองานประจำปี
นามัศกาลหลวงพ่อวัดไล่ขิงเนี่ย

ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าต้องดูยายด้วย

จัดทีละเจ็ดหรือถึงเก้าวันนะคะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
งานนามัศกาลหลวงพ่อวัดไร่ขิงของทุกปี
จะจัดขึ้นเมื่อใด

ขึ้นสิบสี่ค่ำถึงแรม

ขึ้นสิบสามค่ำถึงแรม

ขึ้นสิบห้าค่ำถึงแรม

ขึ้นสิบเอ็ดค่ำถึงแรม

แม่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจัดตรงที่ก็จัดอยู่ภายในมีนาเมษานี่แหละค่ะ

ข้อที่สามแล้วกัน

ขึ้นสิบห้าค่ำถึงแรมสามค่ำเดือนห้าครับ

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้พ่อขึ้นมาตอบครับ

ครอบครัวของเรามีแต่เรื่องบ้านของเรา

ขอเชิญพ่อเนธมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในใจพ่อพ่ออยากตอบเรื่องอะไร

นี่ เราไม่ตอบเรื่องนอกบ้านเนาะ

จะมีฝีมือวาดรูปของน้องน้ำว้าติดอยู่ทั่วบ้านใช่ไหมครับคุณพ่อ
จ๋าคำถามก็เกี่ยวกับการวาดภาพของน้องนี่แหละ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพบนฝ้าเพดานที่น้องน้ำว้าวาด
ในภาพนี้มีนกอยู่กี่ตัว
ตัวเลือกที่หนึ่งสามตัว
ตัวเลือกที่สองสี่ตัว
ตัวเลือกที่สามห้าตัว
และตัวเลือกที่สี่หกตัว

ตัวนี้ไม่น่าจะใช่สี่ตัว

แต่คุ้นๆเพราะว่าเคยดูลูกสาววาดแล้วก็เอาขึ้นไปไว้ข้างบน

ถ้าพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัว ตัวเลือกที่สองสี่ตัวครับ
คุณดีใจอะไรกันไม่ทราบ
เอาใจช่วยคุณพ่อกัน
น้องที่นี่รักครอบครัวเราหมดเลยเห็นไหมครับ

พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ระหว่างน้องเจมส์และคุณยายปิ้ง

น้องเก่ง
จะเลือกเรื่องไหนให้น้องเจมส์อะ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
พงศิษฐ์คัมภีร์
เรื่องพงศิษฐ์คัมภีร์ เอาล่ะขอเชิญน้องเจมส์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าเป็นหนูเลือกเองหนูจะเลือกตอบเรื่องอะไร
ก็คงจะเป็นพี่ปูเลยครับ

ในบรรดาเพลงที่ผมฟังก็มีพี่ปู
พี่ปู ชอบมานานหรือยังฟังเพลงพี่เขามานานแค่ไหนครับ

แล้วเพลงนี้เคยได้ยินไหมโรงเรียนของหนู

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

พงศิษฐ์คัมภีร์อยู่ในอัลบั้มเดียวกับเพลงโรงเรียนของหนู
ตัวเลือกที่หนึ่งสุดใจ
ตัวเลือกที่สองรักเดียว
ตัวเลือกที่สามคิดถึง
ตัวเลือกที่สี่เหงา
เพลงนี้ผมไม่แน่ใจครับว่า
อาจจะเคยฟังแต่อาจจะ

เลือกตอบตัวเลือก

น้องเจมส์เลือกตอบตัวเลือกที่สามคิดถึงครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวของน้องน้ำว้านะครับ
ยังต้องการที่จะไปต่อลมหายใจ
แต่จะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามและคำตอบในช่วงหน้า

ช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ภาพบนฝ้าเพดานที่น้องน้ำว้าวาด
ในภาพนี้มีนกอยู่กี่ตัว